คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูค่ะคุณสมบัติสุดจัดจ้านที่ว่า
ขอดูภาพเลยละกันค่ะตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ย
ดูเป็นประกาศเด็กวัดเลยใช่ค่ะ
ประกาศเหมือนรับสมัครงานตามบริษัทต่างเลยนะ
ใช่ค่ะมีอาร์ตวงอาร์ตเวิร์คแบบนี้เลยนะ
นี่โพสต์นี้เลยรับสมัครลูกศิษย์วัด

เท่าที่เห็นเนี่ยคืออะหนึ่งเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบอัธยาศัยดี
สองขับรถได้รักษาดูแลรถมีความรู้เรื่องรถเบื้องต้น

ถ้าเกิดว่ามีความสามารถเรื่องถ่ายรูปเรื่องคอมพิวเตอร์

แล้วดูสิบอกเป็นคุณสมบัตินะเออ

อ๋อ เออ หยอกหยอก

มีความสามารถเรื่องถ่ายรูปเรื่องคอมพิวเตอร์

บอกอายุด้วยค่ะอายุ

แล้วต้องมีแนวคิดด้านประชาสัมพันธ์ไงมีน้ำใจต่อองค์กร
แล้วถ้าเกิดเคยทำงานวัดมาก่อนเนี่ยวัดจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะ
สวัสดิการได้อะไรบ้างห้องพักฟรีอาหารฟรี
มีเงินพิเศษจากการออกงานด้วย
เงินเดือนเนี่ยแปดพันถึงหนึ่งหมื่นอันนี้แล้วแต่ความขยันแล้วแต่ความสามารถนะคะ นักข่าวของเราอ๋อ
พร ท่านบอกแบบนี้ท่านบอกว่าก็มีแค่อัตมากับพระลูกวัดอีกรูปนึงแหละที่อยู่
ช่วยกันพัฒนาวัดขึ้นมาใหม่ได้สองปีแล้ว
ตมาก็อยากได้คนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยอัตมาหน่อย
โพสต์ไปนะคนมาติดต่อยื่นใบสมัครคนในพื้นที่ก็มี
คนข้างนอกก็มีนี่เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์
แล้ว ใช่แล้วทีนี้ก็เลยคุยกับทางพระท่านไงพระบอกว่าผล แต่วัดสวยนะ วัดสวยมาก
พวกเรื่องของการตอบแทนเนี่ยมันไม่มีใครมาทำงานให้ฟรีหรอก
ทุกคนต้องหาเลี้ยงครอบครัวดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องมีเงินเดือนให้กับเด็กวัด
แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
อยู่กับลูกศิษย์วัดอยู่กับพระอีกรูปหนึ่ง
อยู่กันสองรูปแล้วคือทำเป็นอาร์ตเวิร์คแบบนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะ